ใช่ค่ะเรามีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่เพราะว่า

เห็นรถพยาบาลวิ่งไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ

ค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันยืนอยู่ที่ถนนสนามบินค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นด้านหลังดิฉันค่ะ
เป็นรถพยาบาลนะคะที่ ลำเลียงสิบสามชีวิตนะคะที่ออกมา
ต้องรอดู เป็นรถพยาบาลหนึ่งคันนะคะ
ซึ่งคาดว่าก็จะเป็นหนึ่งคนค่ะเนื่องจากว่า สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบหกนาทีที่ผ่านมานะคะ
มีเฮลิคอปเตอร์ลงที่กองบินสี่หนึ่งหกซึ่งเป็นสนามบินเก่า
ตอนนี้รถพยาบาลหนึ่งคันก็กำลังมุ่งหน้าและเลี้ยวขวาเข้าโรงพยาบาลเชียงรายประชารักษ์ค่ะ
แต่ว่าเห็นมีคนประมาณ สามสี่ คนคลุมผ้าคลุมฉุกเฉินนะคะเข้ามา
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นน้องอะนะคะ
ตอนนี้ค่ะก็มีรถพยาบาลอีกหนึ่งคันแล้วค่ะคุณผู้ชม
กำลังเร่งขับเข้ามาที่ถนนสนามบินเพื่อมุ่งหน้าสู่
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นภาพไฟแวบๆ
ตอนนี้ก็คือรถพยาบาลแล้วก็เป็นรถของเจ้าหน้าที่ที่บีบแตร

บรรยากาศตอนนี้ก็มีสื่อมวลชนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเฝ้าติดตาม
กันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวจนแน่นถนนค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้
เคลียร์นะคะให้อยู่บริเวณริมฟุตบาทไม่ให้ไปขวางการจราจรค่ะ
ค่ะแล้วก็รถขบวนสุดท้ายนะคะก็เป็นรถของเจ้าหน้าที่ค่ะก็เป็น
ตำรวจท่องเที่ยวของทางจังหวัดเชียงรายนะคะ ขับตาม
หลังรถพยาบาลคันแรกที่วิ่งไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แต่ว่าทางตำรวจนะคะก็ได้ปิดเส้นทางที่อยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ไม่ให้สื่อมวลชน
ต้องเคลียร์รถ ที่จะขวางทางอยู่ออกไปให้พ้นก่อน
มีอีกสี่คนอยู่ที่ถ้ำนะครับตอนนี้ออกมาแล้ว
ยืนยันตอนนี้สองรายนะครับ สองรายสองรายมี
ตอนนี้นะคะกำลังได้รับความสนใจจากประชาชนที่อยู่ในระแวก
ใกล้กับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กันเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ประชาชนได้ออกมาดู ริมถนนที่หน้าบ้านของตัวเอง
เพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วก็อยากเฝ้าติดตามสถานการณ์กันด้วยค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างชุลมุนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เนื่องจากว่าสื่อมวลชนเป็นจำนวนมากค่ะ
กรูเข้ามาเก็บภาพตรงบริเวณด้านหลังแผงกั้นที่ทางตำรวจจราจรนั้น
กั้นไว้ไม่ให้เข้าไปสู่บริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลค่ะ
นับว่าเป็นวินาทีที่ตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทั้งสื่อแล้วก็ชาวบ้านที่นี่นะคะต่างตื่นเต้นว่า
อยากจะเห็น น้องทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำแล้วก็เข้ามาสู่โรงพยาบาล
ซึ่งแต่ละคนนั้นรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นแล้วก็ตั้งอกตั้งใจที่จะเข้ามารอดูแล้วก็รอชมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ให้กำลังใจนะคะก็มีเสียงปรบมือกันด้วยค่ะ
ไม่เพียงสื่อมวลชนไทยเองนะคะสื่อมวลชนต่างประเทศค่ะก็มาปักหลักรอ รายงานความคืบหน้า
อย่างภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นสื่อมวลชนต่างประเทศเลยทีเดียวค่ะ
อีกครึ่งหนึ่งเป็นสื่อมวลชนไทยแม้ว่าหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาที่บริเวณโรงพยาบาลเชียงรายประชารักษ์นั้นฝนจะตกลงมาอย่างหนัก
แต่ก็ไม่มีการถอยทับกันแต่อย่างใดนะคะเฝ้ารอจนกว่าที่จะเห็นรถพยาบาลนั้นวิ่งผ่านถนนสนามบินมุ่งหน้าเข้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ

ตัว ทางทีมหมูป่าอาคาเดมี่นะคะเข้าไปในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงกลางวันอะนะคะก็ทีมข่าวก็สังเกตเห็นได้ว่าเอ่อ
ทางทีมแพทย์นะคะก็ได้นำเตียงพยาบาลมารอตั้งรอรับกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ
ได้มาตรฐานซึ่งจะมีการเตรียมรองรับสำหรับ
ภารกิจนี้โดยเฉพาะค่ะ ในห้องนั้นน่ะนะคะ
ก็จะมีทั้งหมดสิบสามเตียงค่ะเพื่อให้สิบสามคนนั้นนอนเรียงกัน
แล้วก็จะมีจอมอนิเตอร์รายงานข้อมูลของคนไข้ด้วยนะคะแต่
ว่าวันนี้ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าหรือว่ามีการแถลงข่าวแต่จากโรงพยาบาลแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งคาดว่าหลังจากที่ทั้งสิบสามคนเข้ามาถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็คาดว่าทางโรงพยาบาลอาจจะออกมาให้ข้อมูลในส่วนของทั้งสิบสามคนในการเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ
ตำรวจก็ยังมีการเคลียร์การจราจร
เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวค่ะหากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น
จะรายงานกลับมาให้ทราบพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ขอบคุณครับ คุณพัชรวรินทร์ครับ นี่เป็นสดจากหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
โรงพยาบาลที่จะรับทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่ามารักษาอาการต่อหลังจากออกจากถ้ำ
ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเรายืนยันนะคะว่าทีมหมูป่าสามคนนะคะ
ถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะคะ